คุณผู้ชมคะมีชาวประมงเขาหาปูในแม่น้ำตรังอะค่ะ
ช่วงเช้าเมื่อวานแล้วก็มองไปในแม่น้ำเอ๊ะเหมือนตุ๊กตาลอยน้ำ
สุดท้ายไม่ใช่ตุ๊กตาคือศพคนนะคะลอยอยู่ในน้ำค่ะครับ
ศพผู้ชายค่ะแล้วก็ตามตัวเนี่ยมีรอยสักเต็มไปหมดเลย
แล้วก็มีรอยฟกช้ำหลายจุดเลยนะคะชาวบ้านไปเจอค่ะ
ลอยติดอยู่กับต้นจาก ในแม่น้ำตรังอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ
นี่ค่ะก็มีรอยสักแบบนี้ จุดที่พบห่างจากสะพานมหิศรภักดี
ไปร้อยห้าสิบเมตรคนก็มามุงดูกันเยอะนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ชนะสูตรศพเบื้องต้นพอนำศพขึ้นมาเป็นศพผู้ชายอายุประมาณสี่สิบค่ะ
ศีรษะล้านใส่กางเกงยีนขาสั้นไม่ใส่เสื้อ
ไม่มีเอกสารอะไรติดตัวเลยนะคะ แขนซ้ายมีรอยสักค่ะ
แล้วก็นี่เป็นรูปตุ๊กแกจิ้งจกนี่แหละประมาณเนี้ย
แผ่นหลังศักยันต์เก้ายอด หลังมือขวามีรอยสักเหมือนกัน
แต่ลายมันมองไม่ออกแล้วนะคะว่าเป็นลายอะไร
หน้าอกซ้ายสักข้อความว่าพ่อ หน้าอกขวาสักข้อความว่าแม่
มีรอยฟกช้ำที่ต้นคอที่ต้นแขนด้านขวานะคะ
แล้วก็มีบาดแผลตลอดเต็มตัวเลยค่ะตอนที่ไปพบศพแล้วก็นำศพขึ้นมาเนี่ย
จากการประเมินเบื้องต้นน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
คนพบศพชื่อว่านายประมวลฝ่ายส่งนะคะเป็นชาวประมง
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเขากับเพื่อนออกไปหาปู
แล้วก็เห็นเหมือนเอ๊ะเหมือนตุ๊กตาลอยน้ำมา
แต่ก็รู้สึกแปลกว่าตุ๊กตารูปร่างแปลกเนอะก็เลยเข้าไปดูใกล้ใกล้โอ้โห
ก็เลยรู้ว่าสิ่งที่ลอยน้ำมาไม่ใช่ตุ๊กตาแต่เป็นศพ
คือแขนของศพอะค่ะเกี่ยวกับต้นจากเอาไว้
นี่นะคะลักษณะแบบนี้ ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
คนที่พบศพคนแรกบอกว่าจริงแล้วจุดนี้ก็จะเจอศพบ่อยนะคะ

ห่างจากจุดที่พบศพไปกิโลหนึ่ง
แต่ลักษณะของศพนี้มีรอยสักแล้วก็มีข้อความภาษาไทย
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นคนไทย
แต่ไม่รู้เป็นคนในพื้นที่หรือเป็นคนจากที่ไหนอะค่ะ
ไม่รู้ว่าคนแถวไหนก็บอกไม่ถูกครับผม

ส่วนมากมันจะเป็นศพของพม่า
พวกเรือเรืออวดเรือลาก
มันจะลอยจากขึ้นมาจากข้างล่าง จากกันตัง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลย่านซื่อผู้ใหญ่เชย

บอกว่าจุดที่พบศพอยู่ในเขตของหมู่หนึ่งนะคะ
แต่จากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ติดกับแม่น้ำตรัง
ตั้งแต่หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่ถามหมด

ไม่มีใครแจ้งความคนหายอะไรเอาไว้เลย
คือก่อนหน้านี้ค่ะมีลูกบ้านจากหมู่สี่มาบอกว่าอาจจะเป็นเพื่อนของเขา
แต่พอเขามาดูจริงเขาบอกว่าไม่ใช่
ก็เลยประสานไปที่โรงงานแปรรูปไม้ยางก็ไม่ใช่คนงานในโรงงานด้วยนะคะ
ไม่มีใครรู้จักผู้ชายคนนี้เลยอะค่ะ
ก็เลยเอาภาพที่มีรอยสักไปประกาศตามหา
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้จักยังไม่มีใครคุ้นเลย
ก็เลยฝากบอกหน่อยนะคะว่าถ้าใครรู้จักนะคะผู้ชายลักษณะแบบนี้
แบบนี้เลยนะฮะ นะคะให้ติดต่อขอรับศพด้วยนะคะ แต่ว่านึกว่าพม่าแต่ว่าดูแล้วก็เขาก็สักกลางพ่อกลางแม่ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นคนไทยไปเช็คดูพม่าก็ไม่มีแต่มาเช็คดู ในหมู่บ้านในตำบลย่านซื่อก็ ไม่มี
แต่ว่ามาเช็คดูว่า คนที่มาทำก่อสร้างทำปลูกก่อสร้าง
หรือว่ามาเป็นลูกน้องอะไรก็ไม่มี
ในหมู่บ้านน่าจะ เพราะว่าจะรู้ว่าทุกคนว่าคนในหมู่บ้านหายไปสักคนหรือว่า
เนื้อตัวแบบนี้ตัวแบบนี้ก็ก็รู้ ตำรวจสภบ้านโคกยางบอกว่าน่าจะเป็นคนไทยค่ะ
ศพนี้ เพราะว่ามีการสักข้อความและยันเป็นภาษาไทย ครับ
ศพน่าจะลอยมาจากฝั่งอำเภอกันตังช่วงน้ำขึ้นแล้วมาติดอยู่ตรงนี้ในช่วงน้ำลง
เชื่อว่าน่าจะเป็นคนเมา มีเรื่องในวงเล่าทำร้ายร่างกายกันแล้วก็เอาศพมาทิ้งน้ำ
ดังนั้นนะคะตำรวจสพบ้านโคกยางก็เลยบอกว่าถ้าใครเห็นผู้ชายลักษณะแบบนี้
ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่สพบ้านโคกยางจังหวัดตรังให้หน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครแสดงตัวว่าเป็นญาติผีน้องหรือว่ารู้จักผู้ชายคนนี้เลย อืม